จัดเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วค่ะ จัดขึ้นที่โรงละครอักษรานะคะ ไฮไลท์อยู่ที่รางวัลนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมค่ะ
แล้วก็ตกเป็นของน้องเมรัชนกอินทนนท์นะคะนักแบตมินตันหญิงมืออันดับห้าของโลก
ซึ่งทำผลงานสามารถคว้าเหรียญทองแดงในศึกชิงแชมป์โลก แล้วก็แชมป์เวิลด์ทัวร์ได้อีก สอง รายการค่ะ
ขณะที่รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมชายนะคะตกเป็นของเจมส์บอลณัฐพงศ์
เกรดอินนะคะนักว่ายน้ำเจ้าของเหรียญทองกบสองร้อยเมตรในซีเกมครั้งที่สามสิบที่ฟิลิปปินส์
ก็ถือเป็นแชมป์ซีเกมห้าสมัยติดต่อกันของเจมส์บอนด์ด้วยนะคะ
ส่วนนักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมหญิงค่ะตกเป็นของน้องเทนนิสนะคะพานิพักษ์วงพัฒนกิจค่ะ
นักกีฬาเทควันโดมือหนึ่งของโลกเลยนะคะในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
และน้องเทนนิสเองก็เป็นความหวังเหรียญทองโอลิมปิกของไทยที่จะแข่งขันกันช่วงกลางปีนี้ด้วย
อกนะคะผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาเทควันโด
ทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติค่ะ